คุณผู้ชมครับวงการบันเทิงสูญเสียอีกแล้ว
ครั้งนี้เป็นบรมครูด้านการแสดง
หม่อมน้อยหรือว่าหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล
ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังผมว่าคนดูหนังในประเทศไทย ครับ
น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่าน
ท่านเสียชีวิตนะครับด้วยอายุ หกสิบเก้า ปีเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีของเมื่อคืนนี้
หลังจากท่านป่วยเป็นมะเร็งปอดครับ
โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของหม่อมน้อย
หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล อายุ หกสิบเก้า ปี
โดยระบุว่า ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือหม่อมน้อย
อาจารย์ด้านการแสดงที่สำคัญคนหนึ่งของประเทศไทย
หม่อมหลวงพันเทวนพมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือ
เพลิงพิษวาส ร่วมกับสหมงคลฟิล์ม
ที่สร้างชื่อให้แก่คุณนกสินใจเปล่งพาณิชย์นะครับหรือว่าสินใจขงไทยในขณะนั้น
คนในวงการบันเทิงนะครับรวมถึงผู้ที่เคยร่วมงานกับหม่อมน้อยทราบข่าวการเสียชีวิต
ได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง
เมื่อย้อนไปดูในอินสตาแกรมของหม่อมน้อยนะครับ
โพสต์สุดท้ายเป็นข้อความสั่งสอนของหม่อมน้อย
ซึ่งเป็นคำสอนแรกในการสอนนักแสดง
แต่คุณผู้ชมลองฟังนะผมเองอ่านแล้วเมื่อกี้
ก็เอามาปรับใช้กับอาชีพนักข่าวผู้ประกาศข่าวของผมได้
ท่านลองดูว่าปรับใช้กับชีวิตท่านได้ไหม
นักแสดงที่ดีควรระลึกถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่มี
อย่างสูงสุดต่อผู้ชม และเพื่อนร่วมงานทุกฝ่าย
เพราะหากไม่ตั้งใจแสดงให้ดี
ก็เท่ากับเป็นการทำลายผลงานของผู้กำกับ
ทีมงานทุกฝ่าย และเป็นการทรยศต่อศรัทธาของผู้ชม
ผมว่าสามารถปรับใช้ได้กับทุกอาชีพครับ
เพราะทุกอาชีพมีน้อยมากอีกเหมือนกันที่ไม่ได้ทำงานกันเป็นทีม
สำหรับฉากสุดท้ายของชีวิตหม่อมน้อย
ท่านฝากผลงานภาพยนตร์ล้ำค่า Six Character นะครับ มายาพิศวง ไม่
ซึ่งเพิ่งจะเข้าฉายคุณผู้ชม
เพิ่งจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวานนี้ ใช่
หม่อมน้อยท่านลอยภาพยนตร์เข้าฉายหรือเปล่า อืม

เป็นภาพยนตร์ที่นักแสดงระดับชั้นนำเนี่ย

ดูสิทั้งหมดนี่คือเป็นลูกศิษย์หม่อมน้อยทั้งหมด

ศิษย์เอกใช้ว่าศิษย์เอกก็ได้นะ

คุณแพนเค้กคุณแต้วคุณแอป
หม่อมน้อยท่านตั้งใจสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้
เพื่อเป็นการเปิดประตูสู่การสร้างสถาบัน
การศึกษาภาพยนตร์ในแนวสากลครับ
หม่อมน้อยคือบรมครูที่สร้าง
ล้ำค่าไว้ให้กับวงการบันเทิงไทย
โดยเฉพาะวงการภาพยนตร์จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตท่าน
นั่นคือการจากไปของหม่อมน้อยนะครับ
ส่วนวงการการเมืองเราก็สูญเสียนักการเมืองชื่อดัง
คุณวิทยาบูรณสิริ

ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ

สมัยนั้นท่านก็โอ้โหทำงานมีบทบาทเยอะนะครับ
ท่านเสียชีวิตอย่างสงบ อายุท่าน หกสิบสอง ปีครับ
ด้วยอาการวูบหมดสติ ระหว่างนั่งรับประทานอาหาร
ขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัวครับ